รื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนี้ค่ะเขาอยู่ฉะเชิงเศร้า
เขาว่ากันว่าเขาเนี่ยไปตัดไผ่ในป่าแล้วไปเจอกุมารใต้ต้นไผ่
หลังจากนั้นหลงป่ากลับบ้านไม่ได้จงต้องไปขอพรกับกุมารว่าขอกลับบ้านเถอะ
ถึงกลับบ้านได้ค่ะ เรื่องประหลาดเรื่องนี้เกิดขึ้น
กับหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีที่จังหวัดฉะเชิงเซา พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ ครับ
ชาวบ้านกว่าสิบคนก็เลยมาทำพิธีขอขมารรูปปั้นกุมารที่อยู่ใต้ต้นไผ่ในป่าแห่งนี้ค่ะ
ป่าแห่งนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชาวบ้านจุดทูบเทียนไหว้แล้วก็ถวายน้ำแดงรวมถึงหมากพลู
หลังจากที่เกิดเรื่องประหลาดกับหนุ่มคนนี้
เรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ
หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาเข้าไปตัดไผ่ในป่าแล้วไปเจอกุมารนี่คุณผู้ชม
ลักษณะเป็นรูปปั้นกุมารเก่าแล้วด้วยนะอยู่ใต้ต้นไผ่
ซึ่งถูกปกคลุมด้วยรากไผ่ด้วย โอ้นี่ดูดิ

มันซุกซ่อนอยู่นะคะ
แล้วเขาบอกกี่ว่าสักพักนะ

ก็ตัดไผ่ต่อจนเสร็จเรียบร้อย
จากนั้นก็พยายามเดินทาง

แต่หาทางไม่ได้

หลงทางอยู่เกือบครึ่งวัน
ยังไงก็ออกไม่ได้เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจแล้ว
เลยเดินเดินวนกลับมาที่

ถ้าออกได้แล้วจะกลับมาถวายน้ำแดง

เขาสามารถออกจากป่าได้สำเร็จ

ตกดึกค่ะกุมารมาเข้าฝัน

ครอบครัวได้ฟังครอบครัวรู้ดังนั้น

ในหมู่บ้านฟังกันต่อคนเท่าคนแก่บอก

มาทำพิธีขอขมา

สุดท้ายมีคนบอก เห็นเห็นอะไรบางอย่างเห็นอะไรล่ะ เออเห็นอะไรไปดูกันหน่อยไปลองฟังกันหน่อยไหม เข้ามาตัดไม้ไผ่ครับแล้วก็เห็นเป็น
ร่างขึ้นมาเลย แล้วก็ หลงอยู่ในนี้ป่านี้ครึ่งวันออกไม่ได้ครับ
ไปขอคำมาว่าเดี๋ยว
มาถวายน้ำแดง พอแล้วก็พอตอนกลางคืนเขามาเข้าฝัน ว่าเขาหิวหมากครับ แล้วตอนเช้าก็เลยมา
ขอขมา แล้วเราได้เลขเด็ดอะไรไหม ก็เลขเด็ดก็ ผมได้